นี่คุณมีอาชีพพยาบาลหรือเปล่าคะ เหมือนพาคนไข้มาจากศูนย์บำบัดเลยอะค่ะ
เบิร์ดเบิร์ดแบ่งกูคนดิ
เอาตรงๆเลยนะ เก็บแรงไว้เบ่ง เออ
แค่มาส่งนะ และให้น้องช็อปตามสบาย
ไม่ต้องหวังอะไรมากพี่แต่งงานแล้ว
เดินดีๆนะคะเดี๋ยวอะไรหลุดค่ะ
กลับเข้าสู่รายการสุดหาที่เอาราคามาเป็นเรื่องสนุก
สาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างคุณกีต้าและคุณเบียร์
จะต้องกลับบ้านในคำถามข้อแรกเลยหรือไม่

คุณเลือกอีฟน้ำเก๊กฮวยนะคะ

ค่ะ ราคาอยู่ที่

เป๊กขอเฉลยขวดที่คุณเลือกก่อน

และราคาอยู่ที่สิบสองบาท
และสุดท้ายที่คุณไม่ได้เลือก
ราคาต้องแพงกว่าสิบสองบาท

และเครื่องดื่มของอีฟทั้งสามรสชาตินี้ค่ะ

จำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาท
ทค่ะคำถามเหมือนเดิมคือ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

เราเป็นคนชอบสมุนไพร

เดี๋ยวจะให้เข้าบ้านซะ ว้าว บอกได้คำเดียวโอ้โหแน่นเปรี้ยโอ้โทรศัพท์จะระเบิดมันอัดแน่นไปด้วยความ
อยากเป็นนาฬิกาเหลือเกิน ใช่ โอ้ยไม่ต้องห่วงเพื่อนกูเยอะเดี๋ยวยืมเพื่อนได้ อยากเป็นนาฬิกา แล้วน้ามีให้น้องเหรอ อุ๊ยเรื่องนี้สีจะไม่ยุ่ง ผมไม่ อะไร ซื้ออะไรครับซื้อเยอะๆก็ได้นะครับเดี๋ยวเคถูกๆ

ชิ้นไหนครับ อันเนี้ยริมข้างในอะค่ะหนูหยิบ

ไม่ถึง ลาลาลาลาลาลา ชิ้นไหนครับเนี่ย อันไหนฮะ อันนู้นนะคะเนี่ย เนี่ยหยิบไม่ถึงอะค่ะอันนี้อะค่ะ อันเนี้ยพี่บอลอันเนี้ย แล้วก็เอาเอา แป๊บหนึ่งนะน้อง

เดี๋ยว

ไม่หยิบให้ น้องเขาว่า เอา พี่เบิร์ดไปไหนเนี่ย

ขึ้นสมองปี๊ด

ถวายแค่สังฆทานไม่ได้ปล่อยเต่าดิ
นะหยิบอันนี้ให้หนูหน่อย นี่อันอัน
อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนู้นด้วยนะ

โอ๊โห

นี่ อันนี้ดีกว่า โอ้โห ทำไมอะนะ

น้าพูดจาแบบนี้กับหนูได้ไง
พวกพี่อยากจะบอกว่าคือแบบ น้องมีอะ

หนู ไม่ อย่าไปบอกใครเลยหนูอาย เขา

ตรงๆอย่างนี้พูด งั้นเอาไหนมาก็ได้ที่ถูกๆและดีอะเอามาให้หนู อะอะ นี่แนะนำเลย ลูกรุ่นนี้ถูกสุด อะไร เดี๋ยวก่อนนะ มันอาจจะไม่เข้ากับกลิ่นของน้องเขา

นะอย่าไปบอกใคร นะ กู นะไม่บอก นี่เลยนี่
นี่นี่แป๊บนึงนะ น้าลองพิสูจน์อยู่เฉยๆ

นี่เลยบอกได้เลยว่าผู้หญิงอย่างหนูต้องใช้นี่นะครับ

แต่น้องอย่าเพิ่งตัดสินใจสิบห้า
ไม่ต้องไปเสียเงินเยอะแบบนี้ ถูกแล้วดีด้วย อันนี้ถูกกว่า อันไหนถูกกว่า เอาอันนี้ถูกที่สุดนะคะ ของผมถูกกว่า อ้าวแล้ว
สามขวดเนี้ยอันไหนราคาถูกที่สุด อยู่ตรงนั้นก็ไม่
เกิดประโยชน์อะไรค่ะต้องมาตรงนี้ค่ะถ้ามาไม่ถูกตามแสง
สว่างวาบมาเลยค่ะ โอ้โห ไปนู่นเลย
ใช้เยอะเลย ถูเลยครับผม มาค่ะมาค่ะ นี่ค่ะเข้าประจำที่เลยค่ะนี่อ่อน สวัสดีครับ โอ้โห บึ้มบัมซัมเบ้ สวัสดีค่ะ

ครับคุณเป๊กกี้ศรีธัญญา
ขนาดพกพาโรออนระงับกลิ่นกาย
ผมบอกเลยว่าขวดนี้ถูกที่สุดครับ
ไปมั่นใจได้ยังไงว่าถูกที่สุด
ของผมนี่ครับ Nivea Extra Whitening แบบสเปรย์
ตั้งใจฟังของคนนี้ครับ
น้าคืออะไรเอาแบบชัวร์ๆเลยบอกเข้าไป
นี่นิเวียโพเทคแอนแคร์เว้ย
นี่เก่งมาก
แบบนี้เขาบอกว่าสามารถปกป้องและดูแลนะ
ใช้แล้วผิวจะเนียนเรียบแล้วก็สวยด้วยนะ คะ ถูกต้อง อัน

อันไหนใหญ่สุดคะ อันไหนใหญ่สุดคะ

เอาละค่ะก่อนที่จะควบคุมตัวเองไม่ได้ไป

เป๊กกี้ เอาเบอร์น้องคนนี้ไว้ อะไรฮะ
แล้วก็ถามเขาเขาไปทำที่ไหนไปทำที่เดียวครับ

ไม่รู้สิเขาบอกว่าใหญ่เดี๋ยวก็ยาน

ยั่งยืน เอาล่ะนี่คือคำถามข้อที่สองค่ะ

ถามว่า นีเวียที่ปกป้องจุกแร้ทั้งสามชิ้นนี้
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดค่ะ

อันนี้ไม่ไม่น่าจะยากถ้าถ้าไม่ต้องแบบดูอะไรเยอะ

ห้าสิบค่ะ อันนี้แค่ครึ่งของอันนี้เลย อืม

ผลิตภัณฑ์ปกป้องจักรแร้จากนีเวีย

ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

งั้นเป๊กขออนุญาตเฉลยที่ชิ้นที่สามนะคะ
เป็นนีเวียโรออนนะคะ
สีน้ำเงินราคาอยู่ที่
บายแล้ว. สบายละ ค่ะ และ
อันที่สองค่ะเป็นแบบสเปรย์นะคะ

ถูกถูกถูก

โอ้โห ผ่านข้อที่สองไปแล้วค่ะ

มีมูลค่าเพิ่มเป็น แปดพัน บาท

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ

เอาล่ะสิครับเรื่องกล้วย

รู้กันไหมครับว่ากล้วยอะไร
เท่าไหร่ถ้าไม่รู้รอดูช่วงหน้าอยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิท
เราได้ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ Facebook แก๊งป่วนด้วนราคา หนึ่งแสนบาทรอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่แก๊งป่วนด้วนราคา